สำหรับนักเตะทีมชาติไทยนะคะก็เดินทางไปถึงที่เวียดนามแล้ว
ที่มาเลเซียแล้วนะคะก่อนที่จะแข่งขันกับมาเลเซียค่ะ
ซึ่งโค้ชของมาเลเซียเขาก็ออกมาบอกว่าเขาไม่กลัวทีมชาติไทยเลยนะคะ
ที่จะเจอกันในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครั้งนี้ค่ะ
โค้ชของมาเลเซียนะคะตันเชงโฮค่ะ
ก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อของมาเลเซียถึงเกมที่จะเจอกับทีมชาติไทย
วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนหรือว่าวันพฤหัสบดีนี้นะคะ
ที่สามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้
จะเป็นกำลังใจที่ดีที่ทำให้ทีมชาติชุดใหญ่เอาชนะไทยได้เหมือนกันค่ะ
ยังบอกด้วยนะคะว่าทุกวันนี้ชาติในอาเซียนใกล้เคียงกัน
เพราะฉะนั้นมั่นใจว่าเกมในบ้านของพวกเขาเอง
ก็จะสามารถเก็บชัยชนะได้และทีมชาติไทยไม่มีอะไรน่ากลัวเลยค่ะ
ก็ได้ตีพิมพ์บทสัมภาษณ์ของเอกณิตปัญญา
ค่ะกองกลางดาวรุ่งทีมชาติไทยบนเว็บไซต์ของสหพันธ์
เอกณิตก็เปิดเผยถึงความภาคภูมิใจ
เขาบอกว่าเหมือนโลกทั้งใบคือของเขาค่ะ
แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้การรอคอยที่ยาวนาน

ทุกวันนี้พยายามฝึกซ้อมอย่างหนักนะคะ
เพื่อเป็นการเรียนรู้แล้วก็นำมาปรับใช้
ให้เข้ากับการเล่นของตัวเองต่อไปค่ะ

แต่การแข่งขันในระดับนี้ไม่มีอะไรให้กับการผิดพลาดค่ะ
ไปดูศาสลักไหประโคนกันบ้างนะคะ
กลางวัย ยี่สิบสาม ปีที่มีโอกาส
อาเกียระนิชิโนเลือกให้ลงสนามในตำแหน่งแบ็คซ้าย
แทนที่ธีรทรบุญมาทันที่ติดโทษแบนนะคะ

หากโค้ชเลือกให้รับหน้าที่ทางฝั่งซ้าย
ก็พร้อมที่จะลงทำหน้าที่อย่างเต็มที่

หรือเล่นในตำแหน่งตัวบนฝั่งขวาก็ได้เหมือนกัน

เคยคว้าแชมป์ซีเกมสองพันสิบเจ็ดที่มาเลเซีย
ที่อยากจะประสบความสำเร็จกับการเก็บชัยชนะ
บนมาเลเซียอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ ก็อันนี้ก็แล้วแต่โค้ชดีกว่าครับผมก็พร้อมใน ในทุกหน้าที่ที่โค้ชมอบหมายให้อยู่แล้วเพราะว่าตอนอยู่บุรีรัมย์ก็เล่นทั้งแบ็กซ้ายแล้วก็วิงวิงขวาอะไรเงี้ย
พร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะช่วยทีมในทุกตำแหน่งอยู่แล้วครับ ตรงไหนถนัดกว่ากันซ้ายหรือขวาเอาจริงๆของตัวเอง ก็สำหรับผมก็ ก็จริงๆก็ชอบเล่นทางฝั่งซ้ายมากกว่าครับอะไร
แต่ถ้าได้รับตำแหน่งที่จะเล่นฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา
ผมก็พร้อมที่จะที่จะเล่นที่จะเรียนรู้อยู่แล้วครับ ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะสำหรับ
ที่ทีมชาติไทยจะไปเยือนมาเลเซียที่สนามบุกิจจาริวนะคะ อย่าลืมติดตามการถ่ายทอดสด ผ่านทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง วันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้นะคะ เริ่มเข้าสัญญาณถ่ายทอดสดตั้งแต่ หนึ่งทุ่มสิบนาทีเป็นต้นไป ส่วนเกมการแข่งขันนะคะ
และนัดต่อไปก็พลาดไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะ
กับการที่ทีมชาติไทยจะบุกไปเยือนเวียดนาม

อังคารที่สิบเก้าพฤศจิกายนค่ะ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด
สัญญาณตั้งแต่หนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ
ซึ่งทั้งสองนัดนอกจากจะชมผ่านทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แล้ว